คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดเลยกันหน่อยนะคะเป็นเรื่อง

มีชุดเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ไปบุกตรวจค้นยาเสพติดที่บ้านหลังหนึ่ง

คือไปซ้อมไปยิงผู้ชายคนหนึ่ง
ที่ชื่อว่าเมธารัฐจันสว่างหรือว่าตัน
ทีนี้ค่ะญาติเองก็เลยไปแจ้งความ
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ตั้งคำถามกับสังคมว่า
คุณมาตรวจค้นแต่ถึงขั้นซ้อมเขาตายยิงเขาตาย
เอ๊ะมันเกินกว่าเหตุไปไหม
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้สองใน
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นฝ่ายปกครอง
มือยิงเนี่ยนะคะเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วคุณดูนะ
ท่ามกลางประชาชนประชาชนเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นญาติของของคนตายนี่แหละค่ะ
จะเข้าไปรุมประชาธรรมเขาโกรธนะคุณ
อ้าวก็ทำลูกหลานเขาตายอะ เออ คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
แล้วคุณบอกว่าผู้ตายเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่า
ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดคุณก็จับตัวเขาไหมแล้วเอาตัวไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ไม่ใช่คุณมาทำแบบนี้อันนี้คำถามของญาตินะ
ฆ่าเขาทำไม ใช่ค่ะ
ทีนี้เมื่อวานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสองคนที่ถูกจับได้เนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายโกเมสุธิรักษ์หรือชาวบ้านเรียกว่ากำนันแม็กซ์อายุสี่สิบหกปี
ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อว่านายเชษสุพรรณพฤกษ์อายุ สามสิบห้า ปีเป็นผู้ช่วยกำนัน
ซึ่งเป็นสองในเจ็ดเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชุดปรับปรามยาเสพติด
เมื่อวานนี้สุดท้ายตัดสินใจนะฮะไปมอบตัวกับตำรวจโรงพักเมืองเลย
หลังจากที่พนักงานสอบสวนสอบปากคำเสร็จแล้วก็มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ขึ้นรถตู้ไปขออำนาจศาลจังหวัดเลยฝากขังญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่านับจำนวนหัวรวมกว่าสามสิบคนค่ะ
ต่างชูป้ายตะโกนสาบแช่งและจะเข้าไปรุมประชาธรรม
เหตุการณ์เนี่ยก็ชุลมุนวุ่นวายนะคะ
พี่มีอะไรพูดไหมครับ มีอะไรชี้แจงไหม พี่มีชี้แจงไหมพี่ โอ้โห วิ่งขึ้นไปเลย เออ

นักข่าวพยายามถามมีอะไรจะชี้แจงไหมพี่

แต่เขาตอบคำถามกับตำรวจเพราะว่าถูกสอบปากคำถูกไหม

ทีนี้เขาพูดว่าอะไรบ้างพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาแก่งสารีกิจ
เป็นภูมิกับสพเมืองเลยบอกว่า
ผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การว่าขณะเข้าไปตรวจค้นภายในบ้าน
ระหว่างนั้นผู้ตายใช้อาวุธมีดต่อสู้จึงยิงปืนเพื่อป้องกันตัว
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

เนื่องจากว่าคดีนี้อัตราโทษค่อนข้างสูง
แล้วก็เกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ซึ่งสารจังหวัดเลยก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวเช่นเดียวกัน

ชั้นพนักงานสอบสวนชั้นศาลไม่มีใครอนุญาตให้ประกันตัว

ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน

ซึ่งจะประสานว่าจะเข้ามอบตัวภายในวันสองวันนี้แหละค่ะ

ประสานว่าจะเข้ามอบตัวเดี๋ยวรอดูนะคะว่าวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะคะ
อกจากนี้ยังพบว่าในรายละเอียดบันทึกการจับกลุ่ม
มีการลงชื่อเพียงหกคน
เพราะฉะนั้นคงเหลือนายอัศวินหินเทาหรือว่าปอตั้วปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองเมืองเลย
ที่เป็นหัวหน้าทีมเนี่ยไม่ได้ลงชื่อในชุดที่ไปจับกลุ่มด้วย
อ้าวทำไมนะฮะต้องมีการตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ทีนี้นางหนูนีชุมแวงวาปีเป็นป้าของผู้ตายบอกว่าเสียใจมาก
เสียใจมากที่หลานต้องถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐทำร้ายจนถึงชีวิต
เธอและครอบครัวจะไม่ยอมเด็ดขาด
หากตำรวจยังไม่นำตัวเจ้าหน้าที่ที่เหลืออีกห้าคนมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
จะนำศพเนี่ยนำศพของหลานแห่ไปที่ศาลากลางจังหวัดเลยเพื่อร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
ยืนยันแบบนี้ว่าหลานของเธอไม่มีอาวุธในการจะไปต่อสู้หรือทำร้ายเจ้าหน้าที่อย่างแน่นอน
เพราะตัวเธอเองคือคุณป้าบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
จริงก็ไปกันเยอะนะแล้วก็เขามีแค่มีดใช่ไหม
แต่ฝั่งนี้มีปืนอะนะไปฟังเสียงคุณป้าเนอะ
ยังค่ะยังไม่พอใจค่ะ
เพราะว่าพวกมันยังไม่มามอบตัวทั้งห้าคนเลยค่ะตามที่ป้าเห็นค่ะ
มันมาสองคนป้าไม่พอใจค่ะจนครบทีมพวกมัน
ก็จะเดินหน้าต่อค่ะเดินหน้าต่อไปแบบนี้แหละค่ะ
อยากหัวตัววงการใหญ่มันด้วยว่ามันจะรับผิดชอบยังไง
มันยังไม่มีใครไปถามเลยว่าครอบครัวเขาอยู่ยังไงเป็นยังไง
ขนาดหน่วยงานเขาเนี่ยยังไม่ไปเลยถ้าไม่เชิญเขาก็ไม่ไป
เมื่อวานเนี่ยในอำเภอน่ะ จะให้ว่ายังไง
ถ้ามีการเสนอเงินเสนอเงินเยียวยา ไม่รับค่ะ ไม่รับเงินอะไรทั้งสิ้นค่ะ ให้เป็นล้านก็ไม่รับค่ะ
คุณป้าของผู้ตายค่อนข้างเดือดนะคะ
ทีนี้เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้บังคับบัญชาสูงสุด

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
นักข่าวเมื่อวานนี้ก็ไปถามว่าท่านทราบหรือยัง
ทราบเรื่องหรือยังแล้วจะจัดการเรื่องนี้ยังไงต่อ
ท่านบอกว่านี่แหละก็ทราบจากการรายงานข่าวนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วมีคนผิดแน่นอนนะคะ
ว่าต้องถูกลงโทษทั้งทางวินัยและทางกฎหมายนะ
ไม่รู้ต้องบูรณาการการทำงานของฝ่ายปกครองใหม่หรือเปล่านะ
ประหลัดทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทำไมถึงแบบมีวิธีการแบบนี้นะ
คือหลายคนพกปืนอาสงอาสาอะไรอย่างนี้นะ
หลายครั้งเหมือนกันที่เราเห็นข่าวแบบนี้นะคะ
ก็ต้องรอดูมาตรการที่จะออกมาแล้วกัน